เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ
งานสำหรับผู้รักการแต่งรถที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ตลอด ห้า วันของการจัดงานคาดว่า
จะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
ที่ถูกตกแต่งให้ดูสุดโหดสไตล์เครื่องบินรบคันนี้

รถยนต์คันนี้ได้รับการันตีด้านการตกแต่ง
ผู้จัดงานจึงตั้งใจนำมาแสดง
เพื่อให้คนรักการแต่งรถของไทย
ได้ดูเป็นแม่แบบแห่งการตกแต่งรถยนต์
หรือทำขึ้นเพียงคันเดียวในโลก
ก็เห็นว่ามันน่าจะมีอะไรดี

ก็ตอนนี้เดินแค่ครึ่งครึ่งทางอย่างนี้ครับ
ก็จะมีอะไรก็น่าสนใจเยอะอยู่เหมือนกันฮะ

มีมูลค่าสูงถึงร้อยละสิบห้าถึง
ของมูลค่าตลาดรถยนต์ทั้งหมด
และมีอัตราการเติบโตต่อเนื่อง

ก็หันมาทำตลาดรถแต่งพิเศษ
ที่ผลิตและประกอบภายในโรงงาน
ช่วงชิงตลาดมากขึ้น

ที่มาจากสำนักมาจากผู้ผลิตเองเลย
ผมว่าเทรนด์นี้จะมาอยู่เรื่อยเพราะเมืองนอกมีหมดแล้ว

ก็ไม่พลาดที่จะนำรถยนต์รุ่นพิเศษ

ผู้บริโภคที่นิยมรถแต่งมากขึ้น ทุกวันนี้นั้นประเทศไทยเนี่ยพัฒนา
ไปไกลมากแล้ว มีรถรุ่นมาตรฐานแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีรถซึ่งตกแต่งเป็นพิเศษ การตกแต่งเป็นพิเศษนั่นคือเป็นไปตามความต้องการ

บ้าง เราก็พยายามที่จะปรับไปแล้วก็ให้ตรงใจผู้บริโภคให้มากที่สุด นั่นหมายความว่าตรงใจผู้บริโภค
ปีนี้จะยังซบเศร้าเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คน
มีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน